ตอนนี้เขากำลังตามล่าคนที่เผารูปปั้นเทพเจ้าจีน
คู่ที่ศาลเจ้าพ่อหมื่นนครพนมนะคะ
ซึ่งจริงตรงจุดนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยถูกขโมยไป
แล้วคนขโมยก็ถูกจับได้
แต่คราวนี้มีเหตุเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง

เพราะว่ามือดีเนี่ยมาลักลอบไปก่อเหตุซ้ำ
เผาทำลายรูปปั้นเทพเจ้าจีนคู่นะคะ

หลักเมืองสำคัญของจังหวัดนครพนม
แล้วก็ยังเป็นบรรพบุรุษของชาวไทยเชื้อสายจีน
ซึ่งตั้งอยู่ในวัดโอกาสศรีบัวบาน
ในเขตเทศบาลเมืองนครพนมด้วย

เครื่องแต่งองค์ที่มีการตกแต่งใหม่ให้สง่างาม
ก็เสียหายค่ะเสียหายเป็นบางส่วน

เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
แล้วถ้าย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคมเนี่ย
รูปปั้นเทพเจ้าเนี่ยเคยถูกขโมยออกไปจากศาลเจ้าพ่อหมื่น
ตำรวจเนี่ยติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาได้ได้ของกลางคืน
คนร้ายสารภาพว่านำไปประกอบพิธีตามความเชื่อ
แล้วเนี่ยค่ะก็เกิดการเผาทำลายอีกครั้งหนึ่งนะคะ
จากพฤติกรรมของคนร้ายแบบนี้ก็เชื่อว่า
คนที่ก่อเหตุที่เผาทำลายรูปปั้นน่าจะเป็นคนเดียว
กับที่จุดไฟเผารูปปั้นเจ้าพ่อคำแดงนะคะ
ในสารเจ้าพ่อคำแดงซึ่งตั้งอยู่ในชุมชนหนองบึงท่า
ริมแม่น้ำโขงซึ่งถือเป็นมเหศักดิ์หลักเมือง
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญที่ชาวนครพนมเคารพสัทธา
เสร็จแล้วก็มาก่อเหตุที่สารเจ้าพ่อหมื่นเป็นจุดที่สอง
วันเดียวกันเลยค่ะคือยี่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ชาวบ้านตำรวจเชื่อว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะเป็นกลุ่มคนร้าย
ที่มีความเชื่อในทางศัยศาสตร์ชอบลองวิชา
หรืออาจจะเป็นกลุ่มพวกโรคจิตนะคะสร้างกระแสป่วนเมือง
ตอนนี้ชุดสืบสวนได้รวบรวมหลักฐานตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ในการติดตามตัวคนร้ายแล้วนะคะ
แล้วก็จะมีการเพิ่มมาตรการป้องกันเหตุซ้ำ

นี่คือเบาะแส ล่าสุดที่มีนะคะ

นี่ค่ะสภาพของคนร้ายที่เข้ามานะคะ